ถึงแม้ว่าในช่วงเวลานี้จะมีหลายคนที่เป็นกังวล
บางคนถึงขั้นจิตตกเลยนะคะว่า
ฉันติดหรือยังเนี่ยถามเพื่อนทุกวันว่าแกติดยังฉันติดยัง
แต่ก็ยังมีคนไม่กลัวไม่รู้สึกรู้สาอะไร

เชียงรายค่ะกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบสองคน
เกรงกลัวนอกจากไม่กลัวโควิดแล้วไม่กลัวกฎหมายด้วย
ปาร์ตี้ยากันอยู่ริมสะน้ำในโรงแรมดังคุณผู้ชมค่ะ
เอาขวาทางซ้ายให้คนเนี่ยให้กล้องคน
นี่เป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดเชียงรายนะคะ
พร้อมกับฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจสภบ้านดู่
บุกตรวจค้นห้องพักในโรงแรมหรูในพื้นที่ตำบลท่าสุด
หลังได้รับแจ้งมาว่ามีการมั่วสุมจัดปาร์ตี้เสียงดัง
แบบไม่หวั่นกฎหมายใดและไม่กลัวสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงค่ะก็คลิปอาจจะมืดหน่อยนะคุณผู้ชม
เจอกลุ่มวัยรุ่นอายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนับรวมกันได้เนี่ย ยี่สิบสอง คน
ผู้ชายสิบผู้หญิงสิบสองมั่วสุมล้อมวงจัดปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานเลยค่ะ
เปิดเพลงดังลั่นหน้าห้องพักริมสะน้ำบางส่วนก็อยู่ในห้องพักเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
พอตรวจค้นโดยรอบเจอเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เจอบุหรี่ เจอยาอี เจอยาเคทั้งแบบผงและแบบเกล็ดอยู่ในถุงพลาสติกใส
ตกเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะบางส่วนซุกซ่อนในห้องพักอีกสามห้อง
วัยรุ่นชายหญิงมั่วสุมอยู่บนเตียงบางรายไม่สวมเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ทั้งหมดก็คือไม่ต้องสืบค่ะเมาแอเลย
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เปิดห้องพักตั้งแต่คืน ยี่สิบหก มีนาคมค่ะ
มีนายนิรันดิวัยยี่สิบสี่ปีเป็นคนชักชวนนัดหมายออนไลน์มาจัดปาร์ตี้
พบเงินสด สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทอยู่ในกระเป๋าสะพายของนายนิรันดร์ด้วย
ตำรวจคุมตัวไปตรวจปัสสาวะแล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันครอบครองยาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
อันนี้คือข้อหาขายยานะคะข้อหานักมาก
ส่วนเงินสดที่ยึดได้เนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนด้วยว่าที่มาที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายไหม
เตรียมพิจารณาแจ้งข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งพรกฉุกเฉินด้วย
เรื่องนี้นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายออกคำสั่งเลยนะคะ
สาธารณสุขจังหวัดคัดกรองผู้ต้องหาทุกคน

มั่วสุมในพื้นที่เสี่ยงที่ไหนอย่างสถานบันเทิงตรงไหนอีกหรือเปล่า
กักบริเวณวัยรุ่นกลุ่มนี้สิบสี่วันเพื่อตรวจเชื้อก่อน
หลังจากนั้นคงต้องเข้าไปกักในคุกแล้วนะคะ

คือรักตัวเองรักคนรอบข้างด้วยนะคะ
อันนี้ไม่รู้ว่าไม่รักคนรอบข้างไม่เป็นไร